สัมเภากัน โหลสำเภาเหมือนกัน โอ้ขอบคุณมากน่ารักดีนะพี่ทิเป้เนาะ อันนี้เขาก็นะตามเรื่อง โหลสำเภา
สีสันวันหยุดแบบนี้นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็มีอีกคนนึง
ที่จะต้องมาตรวจสอบสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบ

มาดูข่าวนี้ก่อน เป็นเรื่องข่าวดีของพุทธศาสนิกชน

เดี๋ยวให้ไปสภาพอากาศดูข่าวดีกัน
เมื่อวานนี้นะคะพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก
เข้าร่วมพิธียกยอดพระมหาพุทธเจดีพุทธคยา
ที่วัดสุวรรณภูมิพุทธชะยันตีในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
บรรยากาศในพิธียกยอดพระมหาเจดีพุทธคยา

พระเถระชั้นผู้ใหญ่และพุทธศาสนิกชนจำนวนมากค่ะ

ชวนปัญโยเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก
และเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ส่วนนายวิชัยศรีวัฒนประภาประธานมูลนิธิ
วัดสุวรรณภูมิพุทธชะยันตีพร้อมครอบครัว
ได้ร่วมเป็นประธานในฝ่ายคาราวาสนะคะ
พิธียกยอดพระมหาเจดีพุทธคยาเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้า
มีการสวดเจริญพุทธมนต์สมโพธิโดยพระสงฆ์สมณศักดิ์ หกสิบเอ็ด รูป
โดยร่วมสวดเจริญชัยยะมงคลคาถา
ส่วนช่วงบ่ายมีขบวนแห่อันเชิญยอดพระมหาเจดี
เข้าสู่วัดสุวรรณภูมิพุทธชะยันตี
เพื่อนำขึ้นไปบนยอดเจดีและมีการแสดงหนังใหญ่เฉลิมฉลอง
ซึ่งระหว่างในประเทศไทยประกอบพิธีทางพระสงฆ์
ในวัดไทยพุทธคยาอินเดียก็ประกอบพิธีสวดมนต์ใต้ต้นโพพร้อมกันไปด้วยเช่นกันนะคะ โอกาสนี้ประธานมูลนิธิวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตียังร่วม ครับ
เงินหกสิบเอ็ดล้านบาทเพื่อสมทบทุนก่อสร้าง
พระมหาเจดีพุทธคยาแห่งนี้ด้วยเช่นกันค่ะ